ต่อสู้กันระหว่างสุนัขและงู
มาจากไหนอะน้ำเน้น
อย่าเข้าไป
ไอ้แมน

มาได้ยังไงเนี่ยขึ้นเขาไปเลย
คุณดูดิคุณว่าใครจะอยู่ใครจะไป

คุณเห็นไหมว่าน้องหมาพยายามเห่าไล่งู
และนี่คืองูจงอางแล้วตัวใหญ่ด้วยนะคะ
แล้วมีช่วงหนึ่งที่หมาอีกตัวหนึ่งเดินเข้าไปเห่าใกล้อย่างนี้
คุณดูดิถ้ามันฉกอะ
คือหวาดเสียวมากจงอางพยายามจะฉกคุณเห็นไหมเห็นไหม
แล้วน้องวิ่งหนีคือน้องหมาเนี่ยมีอยู่สองตัวนะในคลิปนะ
จงอางก็มองตามตลอดเลยคืออันตรายมาก
คือจงอางมันก็ไม่ยอมมันก็สู้

คุณรู้ไหมเหตุการณ์ต่อจากนี้ดุเดือดมาก
งูจงอางเนี่ยจะฉกตัวน้องหมา
แล้วอีกตัวเข้าไปช่วยกัดงู
เหรอคุณสุดท้ายนะคะ
ต้องบอกว่าน้องหมาอีกตัวเสียชีวิตเพราะว่าโดนงูฉกนะคะ
แล้วก็อยากให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์
เรื่องว่าอย่าปล่อยสัตว์เอาไว้ใกล้กับสัตว์ที่มีพิษ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้น
ยังไงก็แสดงความเสียใจกับเจ้าของด้วยนะ
แต่ถ้าเจองูหรือสัตว์ที่อันตรายมีพิษอย่างนี้

แล้วก็เก็บสัตว์เลี้ยงของคุณเอาไว้ให้มิดชิดดีกว่านะคะ
ยังไงขอบคุณติ๊กต๊อกจากท่านนี้ด้วยนะคะ